เอามาดูกันที่เรื่องแซ่บกันบ้างค่ะ

สามหนุ่มดาราใหม่ก็ไม่ใช่
เป็นใครก็ไม่รู้ขยี้ตาสามที
ดารายุคเก้าศูนย์คุณผู้ชมดูเองเลยแซ่บเวอร์

เจจินไตกำปั้นพีระแล้วก็เต้นันทสัยค่ะ

นี่ไปไกลถึงเกาะมันดีฟเลยทีเดียว
คือถ้ามาถ่ายแถวพัทยาบ้านเราไม่ได้ใช่ไหม

เดี๋ยวนี้สาวต้องยอมจริงนะ

ใช่ไอ้สาวที่แบบมีปิดนิดปิดหน่อยให้ลุ้น

อะไรเบอร์จอไม่ชัดเหรอคะ
เขาก็บอกว่าสามหนุ่มสุดแซ่บเปิดใจว่า

อยากจะกลับมาเลยขอมาแบบแซ่บเลยละกัน

เปิดเรือนร่างโชว์กล้ามแบบนี้ค่ะ

โดยอยากให้เห็นภาพที่สะท้อนถึงร่างที่ดี
ให้ดูและเป็นแรงบันดาลใจให้กับหนุ่ม

แล้วก็แย้แบบขำด้วยนะคะบอกว่า
ก็ลากันไปด้วยภาพแซ่บๆของสามหนุ่มยุคไนตี้นะคะก็ไปหาซื้อดูกันได้